ชาวบ้านเขาไม่ไหวชาว บ้านเขาไม่ยอมและเขาก็ไม่ทนค่ะ ครับ
เขาก็เลยมารวมตัวกันที่สาราการประเรียนจะขับไล่เจ้าอาวาส
เพราะอะไรรู้ไหมเจ้าอาวาสเอาเงินของวัดไปใช้ส่วนตัว
เอาเงินไปให้ศรีกายืมแล้วมันตั้งเกือบล้าน
เอามาพัฒนาวัดได้ตั้งเยอะเลยนี่ค่ะบรรยากาศ
เมื่อวานตอนที่ตัวแทนชาวบ้านไผ่เกาะที่ตำบลเสาร้องไห้
อำเภอวิเศษชายชาญที่อ่างทองเนี่ยนะคะ
เขามารวมกันที่สาราการประเรียนวัดอินทราวาส
เพื่อที่จะขับไล่พระครูภัยบูลศรีลวัฒน์เจ้าอาวาสให้ออกจากตำแหน่งไปเลย
เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าเจ้าอาวาสมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

ชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่ามิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ได้ข้อมูลมาว่าเจ้าอาวาสมีพฤติกรรมเอาสิ่งของในวัดเอาไปขาย
แล้วก็รวมตัวกันมาตรวจสอบทรัพย์สินต่างในวัดว่ายังอยู่หรือเปล่า
ทีนี้พอตรวจสอบแล้วเขาก็ไปตรวจสอบถึงเงินในบัญชีของวัด
ปรากฏว่าเงินวัดเนี่ยหายไปจากบัญชีแปดแสนกว่าบาทคุณผู้ชม
เค้นถามเจ้าอาวาสค่ะท้ายที่สุดเจ้าอาวาสเนี่ยรับสารภาพ
ว่าเงินที่มันหายไปแปดแสนกว่าบาท
อาตมาเอาไปให้ศรีกายืม
แต่เดี๋ยวอัตมาเนี่ยจะเอาเงินมาคืนให้ทั้งหมดเลย
เดือนหน้าได้ไหมล่ะสิบห้าสิงหาเนี่ย
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพวิเศษชายชาญ
รอบนึงแล้วนะทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยมารวมตัวกันขับไล่
ให้เจ้าอาวาสหยุดปฏิบัติหน้าที่เลย
แล้วเรื่องนี้ก็ไปถึงทางเจ้าคณะตำบลเสาร้องไห้ค่ะ
ให้เจ้าคณะตำบลตรวจสอบข้อได้จริงทั้งหมด

ล่าสุดทางพระครูสุธิกิจจาธรเจ้าอาวาสวัดอ่างทองวรวิหาร
ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอบอกว่า

สั่งพักการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าอาวาสวัดอินทราวาสก่อน
แล้วก็ให้ตั้งกรรมการมามาสอบข้อได้จริงในเรื่องนี้เลย

เอาเงินวัดไปใช้ส่วนตัวจริง

ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ผิด
แล้วก็การเบิกถอนเงินบัญชีวัดเนี่ย
จริงแล้วจะต้องมีคนร่วมเบิกเงินอีก หนึ่งถึงสอง คน
ไม่ว่าจะเป็นวัยวัชกรหรือว่ากรรมการวัด

สอบเพิ่มเติมทั้งวัยวัชกร

ส่วนเงินที่เจ้าอาวาสไปใช้ส่วนตัวเนี่ย
อันนี้จะต้องเอามาคืนทั้งหมดนะคะ
เป็นการดำเนินการตามขั้นตอนของคณะสงฆ์ค่ะ
ก็เรื่องนี้ต้องรอเรื่องของกระบวนการในการตรวจสอบนะ
แล้วก็หากเจ้าอาวาสอยากจะชี้แจง
ให้ได้ฟังความทางฝั่งเจ้าอาวาส

ถ้าท่านอยากชี้แจงนะเราจะได้ออกสื่อให้นะครับ